เราไปตามคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่กาลสินนะฮะ
หลวงตารูปหนึ่งท่านอายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว ค่ะ
ถูกคนทำร้ายเนี่ยใช้มีดฟันเนี่ยบาดแผลตามร่างกายสามสิบกว่าแผล
อืมมรณภาพอยู่ที่ลานวัดตรงเนี้ยฮะค่ะ
มาเจอศพท่านตอนเช้าวันนี้หลังจากที่บินทบาทเสร็จกันอืม
แล้วพระกลับมาที่วัด สภาพศพอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ค่ะ
หลวงตาลุนฮะหรือว่าพระลุนสุ่มมาตรอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นพระลูกวัดป่าภูปออยู่ที่ตำบลนาตานอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาลสิน
อืมคือพระที่วัดบอกว่ามีผู้ชายสองคนเนี่ย
มาหาหลวงตะลุนแกอยู่หลายครั้งเมื่อคืนก็มาอีก ค่ะ
ทวงหนี้กันอยู่ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ทวงหนี้แล้วไม่ได้เงินอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เลยทำร้ายหลวงตาจนเสียชีวิต แต่ตำรวจก็พยายามไล่สอบอยู่นะครับ
ค่ะโดยเฉพาะพระในวัดเนี่ยฮะว่ามันจะมีอะไรที่มัน
ลึกลับซับซ้อนมากกว่าเรื่องของแก๊งทวงหนี้หรือเปล่า โอ้โหนี่ฮะ
หลวงตะลุนวัยเจ็ดสิบสองปีมรณภาพจมกองเลือด
อยู่ที่ลานหินทางลงกุฏินะอยู่ด้านหลังสาราหอฉันนะครับ
สภาพศพของหลวงตะลุนนะครับสภาพคือถูกมีดฟันตามร่างกาย
ลักษณะบาดแผลเป็นแบบนั้นนะถูกฟันเข้าที่ศีรษะที่ใบหน้าที่แขน
แล้วก็ที่ข้อมือด้วยรวมสามสิบกว่าแผล แล้วก็มีรองเท้าแตะสีเหลือง
ของหลวงตะลุนเนี่ยตกอยู่หนึ่งคู่นะอยู่แถวนั้น ห่างจากจุดที่เจอ
ศพหลวงตะลุนสักยี่สิบเมตรไปเจอจอบเจอมีดอิโต้เปื้อนเลือดที่วางอยู่
ค่ะคาดว่านี่คืออาวุธของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วที่บริเวณหน้ากุฏิของหลวงตะลุนนะฮะ ไปเจอเหล้าขาวขวดใหญ่
แล้วก็ขวดเล็ก รวมทั้งขวดเครื่องดื่มชูกำลัง ที่วางทิ้งเอาไว้แบบนี้
อืม คาดว่าคนที่ดื่มเนี่ยคงจะเอามาผสมผสมดื่มกันมีน้ำดื่มด้วยนะครับ
อยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้ากุฏิของหลวงตะลุน นี่ฮะนี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับ คำถามตามมาทันทีว่าเอาในวัดอย่างนี้เนี่ย
ใครเอาลงเอาเหล้าอะไรมาดื่มอะไรกันยังไง นี่นะฮะ มีพระลูกวัด ที่ อยู่ในพื้นที่เนี่ย นั่นน่ะสิ
นี่ฮะบอกว่าตอนสองทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้ชายสองคนสวมหมวกกันน็อก
แล้วก็หน้ากากอนามัยมาหาหลวงตาลุนที่วัดเห็นว่ามานั่งคุยกันอยู่
ทีแรกเนี่ยนั่งคุยกันที่หน้ากุฏิของพระลูกวัดที่เขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ได้ยินว่าผู้ชายสองคนนี้เนี่ย
เขามาทวงหนี้หลวงตะลุนนะหนี้ที่ติดอยู่ประมาณสามหมื่น
หรือว่าสองหมื่นอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับแล้วมีคนนึงหนึ่งในสองเนี่ย
ถามหลวงตะลุนบอกหลวงพ่อเป็นหนี้จะไม่ใช้หนี้เหรอ
หลวงตะลุนก็บอกไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปคุยกันที่กุฏิดีกว่า
เกรงใจพระเจ้าของกุฏิที่มานั่งคุยหน้ากุฏิท่านนะซึ่งก็คือพระกรกฎ
จากนั้นหลวงตะลุนกับผู้ชายสองคนนี้ก็ย้ายจากแคร่หน้าที่นั่งตรงหน้ากุฏิของพระกรกฎเนี่ย
ไปที่กุฏิของหลวงตะลุน พระกรกฎบอกว่าจนตีสองนะฮะ
ได้ยินเสียงคน เหมือนกับทะเลาะกัน แล้วได้ยินเสียงคนที่มาหาหลวงตะลุนเนี่ย
มาทวงหนี้เนี่ยเสียงเหมือนกับเมาแล้วตะโกนประมาณว่าจะไม่ใช้หนี้ใช่ไหม
แล้วเสียงก็เงียบไปเลย จนกระทั่งรุ่งเช้าเนี่ยแหละฮะ
มีชาวบ้านเนี่ยมาเห็นหลวงตะลุนนอนมรณภาพจมกองเลือดอยู่ที่ลานหินแถวหน้ากุฏิ
พระลูกวัดป่าภูปอนะครับบอกว่าคนร้ายสงสัยก็คือสองคนที่มาทวงหนี้หลวงตะลุนนี่แหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะเกิดเหตุสามวันผู้ชายสองคนนี้ก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
ทวงหนี้หลวงตะลุนนะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าหนี้อะไร
แล้วเมื่อคืนนี้กลับมาอีกครั้ง
จนท่านมรณภาพ เขามาท่วงนี้ เป็นพระหรือเป็นฆราวาส

ช่วงนี้แต่ ยังมาขึ้น ไม่
คนครับ สอง ผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้ชาย หลวงปู่ก็เห็นเขาเจ้าเขามา
ทวงหนี้ดูบ่ บ่บ่อ๋อมามาสามมือแล้ว มาเขา ไปอุดรแล้ว
เขาสิกลับมา เลยมา คุณพ่อปูเงิน จักบาทครับ สามหมื่น
แต่ว่าเพิ่นไปเอาเงินเขามาสามหมื่น บ่ใส่
ซึ่งทีมข่าวเราวันนี้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะคะตำรวจกำลังทำงานกันอยู่เลยค่ะ
ครับโดยเป็นการเก็บพยานหลักฐานในกุฏิของพระลุนที่มรณภาพเพิ่มเติมนะคะ
ก็มีรอยคราบเลือดเนี่ยหยดเป็นทางที่หน้าประตูกุฏิมีขวดพลาสติกตัดทำเป็นแก้วใส่ยาต้มวางอยู่ด้วย
ส่วนภายในกุฏิอยู่ในสภาพเดิมนะคะแล้วก็มีเงินอยู่ในกุฏิสามพันบาทด้วย
ส่วนนี้คือพระกรกฎเสนาริสวัยเจ็ดสิบสองปีพระลูกวัดที่เป็นคนให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงแรกนั่นนะคะ
ที่บอกว่ามีผู้ชายสองคนมาทวงหนี้พระรุนอะครับ
คือตำรวจเนี่ยก็มาพาต้องใช้คำว่านิมนต์ท่านนะเนาะ
ไปสอบปากคำที่สพท่าคันโทเพราะท่านให้การมีพิรุษ
วกไปวนมาหลายอย่างและที่สำคัญก็คือที่นิ้วมือที่นิ้วชี้กับนิ้วกลาง
มีแผลมีดบาดอืมโดยถ้าดูจากสถานที่เนี่ยนะคะ
กุฏิของพระกรกฎอยู่ห่างจากกุฏิของพระลุนที่มรณภาพเนี่ย
แค่ห้าเมตรครับคือเดินห้าเก้าถึงค่ะไปตรวจค้นในกุฏิของพระกรกฎ
เจอถุงพลาสติกใส่เอกสารที่มีคราบเลือดติดอยู่ ในย่ามีเงินอยู่สี่พันบาท
อืม นี่ค่ะแล้วก็มีคราบเลือดในกระมัง เหมือนเป็นกระมังที่จะแช่น้ำเอาจีวรมาซักอะ
ครับมีคราบเลือดอยู่ในนั้นด้วยทางเดินจากกุฏิไปตรงห้องน้ำเนี่ย
มีคราบเลือดหยดเป็นทางยาวเลยนะคะแล้วก็ไปเจอจีวอนเปื้อนคราบเลือดในกระมัง
มีหม้อต้มยาข้างกุฏิมีกลิ่นคล้ายผสมยาฆ่าแมลง
ก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนว่า หม้อต้มยาอันนี้
เป็นยาอันเดียวหรือว่าเป็นน้ำชนิดเดียวกันกับที่พบที่หน้ากุฏิของพระลุนที่อยู่ในแก้วพลาสติก
หรือเปล่าครับทีมข่าวได้คุยกับนายวสันศรีประโชธนะคะ
กับนายบุญล้ำเนื่องมัชชาชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าตีห้าเนี่ยเขาตื่นแล้ว
เพราะว่าเขาต้องออกไปกรีดยางพาราในไร่ห่างจากวัดห้าสิบเมตร
เขาได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ประมาณสักสิบนาทีได้ค่ะ ตีห้าเหรอฮะ
ตีห้าแล้วก็เงียบไปเขาก็เลยรีบไปบอกพระหมูเจ้าอาวาสวัด
ว่าเนี่ยผมได้ยินเสียงคนร้องมาจากในวัดทีนี้จังหวะที่พากันเดินไปดูที่ลานหิน
ก่อนจะถึงกุฏิพระลุนนะคะชาวบ้านคนนี้เขาบอกผมเดินสะดุด
พอก้มลงมาดูว่าสะดุดอะไรเท่านั้นแหละครับสะดุดศพพระลุนค่ะอืม
มรณภาพจมกองเลือดเลยตกใจมาก ชาวบ้านแถวนั้นเวลาเขาจะส่งข่าวกัน
เขาตีคล้องเขาก็รีบวิ่งไปตีคล้องส่งสัญญาณให้ชาวบ้านรู้
แล้วก็มารวมตัวกันที่วัด จังหวะที่ออกไปตีคล้องแล้วกลับมาที่วัด
เจอพระกรกฎอยู่ในสภาพตกใจ ตกใจแต่พระกรกฎบอกว่า ตกใจเลยเหรอ
อาตมาไม่เห็นเหตุการณ์ไม่ได้รู้เรื่องแล้วก็เล่าเหมือนกันนั่นแหละค่ะว่า
ได้ยินเสียงผู้ชายสองคนมาทวงหนี้กับพระหลุน
ซอยแน่ซอยแน่ โอ้ยโอ้ยขอร้องโอ้ยโอ้ยแรงด้วยอืม อืม
พวกน้องนี่เลยว่าคือว่าขึ้นไปเบิ้งแน่ไอ้ขึ้นไปเบิ้งแน่
พระเพิ่นเป็นหยัง ผู้ใดมาร้องเป็นหยังว้ายบ่กล้าขึ้นไปมามา ครับ
ไปน้ำกัน พวกผมมีไฟเพราะมัน ครับ เพิ่นไปเลยเพิ่นเลยตื่นโอ้ย
ตอนนั้นเขายังมีชีวิตอยู่ไหมครับยังมีชีวิตอยู่ไหม นิ่งแล้ว นิ่งแล้วครับ
ทีมข่าวเรายังไปคุยกับนายสมหมายหมื่นไทยสงฆ์มักคณายกของวัดนะคะ
โอ้โหนายสมหมายนี่ยืนยันมั่นอกมั่นใจเลยนะว่า
คนที่ก่อเหตุฆ่าพระลุนต้องเป็นคนใกล้ตัวเท่านั้น
รับว่าพระรุนเนี่ยบุคลิกท่านเป็นคนโผงผางตรงไปตรงมา
แล้วก็มีปากเสียงกับพระกรกฎอยู่บ่อยครั้ง
เพราะว่าพระกรกฎไม่ชอบบินทบาทอันนี้ตามคำกล่าวอ้างของมรรคนายกนะคะ

มรรคนายกนายสมหมายบอกว่าเป็นไปไม่ได้
พระลุนไม่เคยกู้หนี้ยืมสินใครและพระลุนไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
ลุงมีเงินอยู่เป็นจำนวนมากอยู่แล้ว
พระกรกฎนี่แหละที่มีหนี้สินแล้วก็ชอบเสี่ยงโชค
เป็นไปไม่ได้เลยที่ปมการสังหารจะมาจากการที่พระลุนถูกทวงหนี้

ลูกชายของพระรุนก็บอกผมขอยืนยันด้วยอีกเสียงหนึ่งได้ไหม
หลวงพ่อเนี่ยไม่มีหนี้สินและคนที่ฆ่าหลวงพ่อของผมเนี่ย

เพราะไม่เคยขัดสนเรื่องเงินทองเพิ่งจะได้เงินจากประกันชีวิตของแม่
เพิ่งเสียชีวิตไปด้วยซ้ำหลวงพ่อมาจำพรรษา

แล้วกำลังบอกว่าเดี๋ยวพ้นพรรษาที่ผ่านมานี้แล้วเนี่ย
ลาศิกขาแล้วจะไปรับหลานสาวกลับมาอยู่ด้วย
แต่สุดท้ายถูกฆ่าซะก่อน พ่อย้ายวัดใหม่ไปอยู่ไกลมาก พ่อก็บอกผมอย่างนี้ แล้วก็พ่อว่าจะสึกออกพรรษานี้ พ่อจะไปรับลูกสาวผมมาเลี้ยงด้วย ครับ พ่อว่าจะลงไปบ้านทำบุญหาแม่ พ่อไม่ได้ไป ผมว่าคนไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกครับ คนใกล้ตัวนี่นะครับ ทำไมทำไมถึงคิดแบบนี้ครับ ต้องรู้ทาง
ตอนนี้ร่างของพระลุนเนี่ยถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล

ชาวบ้านเขาก็มารวมตัวกันที่วัดเพื่อสวดมนต์ส่งวิญญาณหลวงพ่อ
แล้วก็สาบแช่งคนร้ายที่ฆ่าพระลุนด้วย
เขาบอกเลยนะว่าจะเป็นคาราวาสหรือจะเป็นพระ
ก็ขอให้ประหารชีวิตไปเลย
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจตรีวรวัตรมะลิรักษาราชการแทนผู้บังคับการ

ตำรวจเองก็มีผู้ต้องสงสัยในใจแล้ว

ซึ่งในวัดแห่งนี้วัดป่าแห่งนี้

คือพระรุนที่มรณภาพไปแล้วครับ
พระกรกฎที่เป็นคนให้การว่าได้ยินเสียงคนมาทวงหนี้สองคน

มีพระแค่สามรูปตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
พระต้องสงสัยเนี่ยกุฏิอยู่ใกล้กันกับพระลุน
เพราะว่าไปเจอย่ามสะพายเอกสารเปื้อนเลือด
นิ้วชี้นิ้วกลางมือขวาของพระก็มีแผลมีดบาด
ให้การวกวนขัดกับคำให้การของพยานแวดล้อม
คือเอาง่ายในสิ่งที่ตำรวจพูดมาเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะชี้ไปที่พระกรกฎ
ซึ่งตำรวจบอกว่าแต่ว่ายังไม่ฟันทงนะ
ยังไม่ฟันทงนะเพราะว่าตอนนี้เก็บรอยนิ้วมือ

รอผลออกมาให้ชัดเจนก่อน

ใครเป็นผู้ต้องสงสัยหรือว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องจริง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเพียงแค่ข้อมูล
แล้วก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นที่พระกรกฎบอกว่า

ตำรวจก็ยังคงไปตามสืบอยู่
คือคำให้การที่วกวนของพระกรกฎเนี่ย

เหมือนที่เมื่อสักครู่นี้ที่ชาวบ้านให้สัมภาษณ์ใช่ไหม ค่ะ
บอกได้ยินเสียงร้องประมาณช่วงตีสี่ตีห้าใช่ไหม
ที่เขาจะมาเข้าสงเข้าสวนตอนเช้ามืด

โอ้โหสองทุ่มเมื่อวานนี้มีคนมาทวงหนี้
แล้วพระรุนหลวงตะลุนที่มรณภาพก็เลยให้สองคนที่มาทวงหนี้ไปนั่งกันต่อที่กุฏิของพระรุน
แล้วได้ยินเสียงตอนตีสองมีเสียงตีสองแล้วเสียงก็เงียบหายไป
ตรงนี้มันก็ยังขัดแย้งกันอยู่ใช่ไหมฮะ สุดท้ายก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะ

ท่านผู้ชมครับการสอบปากคำผู้ที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
สพท่าคันโท คือได้นิมนต์พระกรกฎไปสอบปากคำนะฮะ

หลังจากสอบปากคำที่วัดไปรอบนึงนะนี่ฮะ
นิมนต์ไปที่สพท่าคันโท แล้วนี่เพิ่งกลับมาถึงที่วัด

อายุเท่ากันเลยกุฏิก็อยู่ใกล้กัน
คือดูแล้วสภาพตอนนี้ก็อิดโรยอย่างเห็นได้ชัดเพิ่งกลับมาถึงค่ำเนี่ยฮะ
ซึ่งพระกรกฎ ยังยืนยันกับ คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย

เรื่องที่หลวงตะลุนไปนอนมรณภาพอยู่ตรงนั้นน่ะที่เจอกันเมื่อเช้าเนี่ย
เพราะตอนเกิดเหตุอัตมานอนอยู่ในกุฏิ
ขอยืนยันว่าได้ยินเสียงผู้ชายสองคนนะ
เท่าที่รู้เนี่ยเป็นคนที่เดินทางมาจากร้อยเอ็ด มาทวงหนี้จากพระลุนบอกว่าเป็นหนี้ที่เคยหยิบยืมกันไว้ก่อนหน้านี้
นะได้ยินเสียงเขาช่วงสักกลางดึกแล้วเสียงมันก็เงียบหายไปเช้ามาก็เจอศพ
แล้วเมื่อยี่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยสองคนนี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง กลับมาทวงอีกครั้ง
ก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคมตอนสองทุ่ม แล้วเอาเหล้าเนี่ยมานั่งดื่มที่หน้ากุฏิพระลุนด้วย
ก่อนจะก่อเหตุนี่ฮะ พระกรกฎบอกว่าคืนเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมา ได้ยินเสียงพระรุน
ร้องขอความช่วยเหลืออยู่สองครั้ง พอจะเปิดประตูเนี่ยโอ้โห แม่ โยม อาตมาเปิดประตูออกไปไม่ได้ ค่ะ ยังไงคะ
ทำไมอะ คนร้ายมันล็อกกุญแจประตูกุฏิอาตมา เปิดออกไปไม่ได้ ต้องปีนหน้าต่างกุฏิออกมานะ โอ้โห
ตอนเช้าเนี่ยเจ็ดสิบสองแล้วปีนต้องปีนหน้าต่างเลยเหรอคะเนี่ยท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะโอ้โห
คือหลังจากที่ว่าเราได้ยินเสียงแล้ว
แต่เราออกประตูหน้าไม่ได้ใช่ไหมหลวงพ่ออืมตอนนั้นคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับหลวงพ่อ
คิดว่ามันจะถึงขนาดนี้ไหม
หลวงพ่อได้ยินเสียงคนวิ่งไหมครับ ไม่ได้ยินเสียงแต่ว่า มียินเสียงร้อง
ร้องว่าอะไรครับ บอกว่าหลวงพ่อช่วยหน่อยครับ

สองข้าง อืม ตรงนี้
หลวงพ่อช่วยหน่อยครับ
สองครั้งนานประมาณกี่นาทีหลวงพ่อสองครั้ง

และระยะห่างกันประมาณห้านาที

นี่เป็นสิ่งที่พระกรกฎท่านเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะฮะ
คือท่านยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอะไรนะครับทุกผู้ชมครับ

ทีนี้หลักฐานต่างที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบตอนที่เจอศพของพระลุนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ใช่ไหม อ่าตรงนี้พระกรกฎท่านก็ชี้แจงนะนี่ฮะคราบเลือดในกระมังเนี่ย ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่ในกุฏิของพระกรกฎ ท่านบอกมันไม่ใช่สีเลือดนะ ใช่ค่ะ
มันเป็นสีย้อมผ้าที่พระรุนเนี่ยมาย้อมจีวอนเอาไว้ที่นี่
จีวอนสีแดงเหรอคะ ก็มันก็สีได้แดงแดงกลักกลักสีออกขุนขุน
คล้ายคล้ายเลือดอะไรมันก็อาจจะเป็นไปได้ ไม่ใช่สีส้มเหรอคะ?
ย้อมผ้าไว้มันมีหลายสีจีวอนมีหลายสีแตกต่างกันไป
ความเข้มความอ่อนของสีอะไรประมาณอย่างเนี้ย ของพระของตามนิกายของวัดอะไรต่างด้วย
พระกรกฎบอกว่าแม่พระรุนเนี่ยท่านบังเอิญมาย้อมผ้านะ
ย้อมจีวอนเอาไว้เตรียมจะเดินทางไปต่างจังหวัดไง
มายอมที่กุฏิพระกรกฎ ค่ะ ถูกต้อง แล้วท่านก็มาถูกคนร้ายทำร้ายจนมรณภาพซะก่อน อ๋อ
อ้าว บาดแผลล่ะ พระกรกฎมีบาดแผลที่นิ้วชี้กับนิ้วกลางข้างขวา อ่าใช่
นี่ฮะเหมือนกับถูกอะไรบาดใช่ไหม ใช่ค่ะโดนเขาบอกว่าถูกของมีคมบาดลักษณะ อะ นี่
แล้วศพของพระรุนท่านก็โอ้โหถูกฟันแบบเต็มตัวไปหมด สามสิบกว่าแผล
พระกรกฎบอกว่านี่มันเป็นแผลจากการปอกมะม่วงโยมอัตมาปอกมะม่วง
แล้วจังหวะปอกมะม่วงเนี่ย สะดุดล้ม สะดุดล้มแล้วแหม่มือมันไปทับมีดพอดีเลย
นี่ต้องบอกว่าพระกรกฎท่านโชคดีมากนะส่วนใหญ่ที่ฉันอ่านข่าว
คนถือมีดแล้วสะดุดล้มเนี่ยไม่เข้าท้องก็เข้าอกนะ
นี่เข้านิ้วชี้กับนิ้วกลางข้างขวา อ่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ
นี่ฮะ แล้วดูจากสภาพศพของพระลุนเนี่ยสามสิบกว่าแผลเนี่ย
ใบน่งใบหน้าแขนข้อมงข้อมือเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองนะพระที่มรณภาพเนี่ย
พระกรกฎก็อายุเจ็ดสิบสอง เรี่ยวแรงจะจะมีเรี่ยวแรงขนาด เท่ากัน
คนตายเจ็ดสิบสามสิบกว่าแผลอย่างนี้หรือเปล่า
หรือมันก็เป็นไปได้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับตำรวจบอกว่าวันนี้
มนต์หลวงพ่อไปสอบปากคำที่โรงพักมาทั้งวันแล้ว
ช่วงค่ำก็เลยนิมนต์ท่านกลับมาที่วัด ให้จำวัดก่อน ให้ท่านได้พักบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมานิมนต์ไปให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งค่ะอ่า
แล้วก็จะต้องรอเรื่องผลของการตรวจดีเอนองดีเอ็นเอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆด้วย ครับ ค่ะ